เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าแหมใครไม่มีคู่ก็คงจะไม่เข้าใจนะ
แต่คนที่มีโอ้โหเขาก็ไปกันเป็นคู่
ไปดูซิว่ามีคู่รักคู่ไหนในวงการบันเทิงที่เขาลงรูปคู่สวีทกันต้อนรับปีใหม่กันบ้าง

เราได้เห็นกันเป็นคู่เป็นคู่อะคุณ

นี่ไม่มีปิดเลยละกันนะคะคู่นี้น่ารักนะ
ลงรูปคู่กันแบบชิลน่ารัก

ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่แซ่บค่ะ
คราวนี้มาแบบหน้าสดหน่อยเพราะว่าเหนื่อยเลี้ยงลูกนะ

ลูกนี่ไม่ใช่ลูกเขาจริงนะเป็นลูก เป็นลูกบุญธรรม เป็นลูกแบบบุญธรรม ใช่ประมาณนั้นนะคะ
อีกคู่นึงฝากของหนุ่มบอยพิษณุโอ้โหนี่ค่ะแฟนฝรั่งนี่แบบ
ช่วงนี้เขาสวีทกันมากเลยนะคุณนะมีการโชว์กันหอมกันกลางเกาะไซปรัสนะ
แล้วนี่ ถูกค่ะคู่นี้หวานมากจริงนะคะแล้วก็ไปต่อกันที่อีกหนึ่งคู่รุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก
คือคุณเคลลี่เนี่ยรุ่นใหญ่แต่น้องนายเนี่ยรุ่นเล็ก
ก็เลยไม่รู้จะเรียกว่าคู่รักรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็กดีนะ
ก็เป็นเจ้าสาวไปแล้วหมาดน้องนายคู่นี้ก็หวานมากหวานไกลถึงโตเกียวเลยจ้า
ส่วนอีกหนึ่งคู่รักวัยอ้อนะคะมะปรางอลิสาค่ะ
คู่นี้ก็เป็นคู่อ๊อจริงนะควงคู่กับโอบนิธิ
ลงรูปคู่ตะลุยหิมะที่ญี่ปุ่น
นี่ไม่หนาวแล้วมั้งเนี่ยอุ่นแล้วมั้งป่านี้

ใช่ส่วนอีกหนึ่งคู่นะคะคู่หมอเจี๊ยบสาวหล่อก็พาแฟนน้องเดียไปตะลุยไหว้พระ

คู่ที่เพิ่งเปิดตัวกันแบบโอ๊ยโด่งดังกันไป
มะปรางกัณรันกับคุณโต้งทูพี
ก็สวีทดินเนอร์อันนี้ไม่ได้เป็นรูปคู่เป็นรูปขี้

คุณแม่ก็ไฟเขียวให้ลงรูปกับแฟนไปแล้ว
เรียกว่าแฟนเลยละกันนะจูเนียนะคะ
และที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือพ่อม่ายไฮโซพี่ท็อปนัทเศษ
คือเขาเพิ่งเลิกกับคุณเบสไปใช่ไหม
แล้วก็ลงรูปแบบหูสวีทมากกับแฟนคนล่าสุด
ก็คือเป็นนางแบบเซ็กซี่มากชื่อคุณไพลินนะคะ
ถ่ายกันที่ศรีพันวาภูเก็ตไปเลยจ้า
ฉันเข้าไปส่องแล้วหน้าตาเขาเหมือนลูกครึ่ง
พี่ท็อปเนี่ยจะชอบแนวแบบว่าหมวยไง หุ่นดี

รวมถึงเราด้วยตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านข่าวแล้ว

สวดมนต์ข้ามปีจะได้สงบจิตสงบใจ
จริงก็มีหลายคู่ที่มีโมเมนต์น่ารักแบบนี้